ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งกับจอมขมังเวศ

เขาบอกยังไงนะไม่ได้ไปล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่มีเลยเพราะว่าตอนที่ผู้หญิงคนนี้มาทำพิธีเนี่ย
ก็มีแค่ปลายนิ้วจิ้มน้ำมันจันทร์แล้วก็แตะที่หน้าผาก

ส่วนไอ้รถน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ทำกลางแจ้งมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ตลอด
เรื่องของผู้หญิงคนนี้ที่มาร้องขอความช่วยเรือนผ่านเพศ
คือสื่อเอาไปออกก็ต้องเบลอหน้าเบลอตาไว้ก่อน
เพราะว่าผู้หญิงเขาบอกว่าเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศ

วันนี้ผมดูชัดแล้วเอ้าจำได้
กันเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน

มันก็เลยเกิดการวงแตกเกิดขึ้น

บริสุทธิ์ใจสิครับเขาเป็นคนรักผมอะ
เขาก็เรียนแบบเมียเก่าผมนั่นแหละ
แต่ส่งเสียมีใบสลงสลิปเงินเรียบร้อย

มีมีหลักฐานมีอะไรบอกรักบอกอะไรทุกอย่างอะไรอยู่ในนั้น
แล้วจะไปข่มขืนได้ยังไงอาณาจารย์ได้ยังไง
บอกคนรักหรืออะไรยังไงเนี่ย
แต่ส่งเสียมีใบสลุงสลิปเงินเรียบร้อย
เขาบอกเรียนแบบอดีตเมียผมนั่นแหละ
มีมีหลักฐานมีอะไรบอกรักบอกอะไรทุกอย่างเลย
ขอฟังตอนต้นอีกทีนึงสิ
บริสุทธิ์ใจสิครับเขาเป็นคนรักผมอะ
เขาก็เรียนแบบเมียเก่าผมนั่นแหละนะฮะ

ผมเขาก็เรียนแบบเมียผมมาแหละ
นี่ฮะนี่คือ วันนี้นะฮะเนรนแอร์นะครับ
เนรนแอร์จอมขมังเวศหรือว่านายหารรักษาจิตปัจจุบันอายุหกสิบสามปี

ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้หญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปี
สมมุติชื่อคุณเอนะเป็นผู้เสียหายไปขอความช่วยเหลือ

บอกถูกเนรนแอร์จอมขมังเวศเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศ

ปีหกหกแล้วก็มาขอความช่วยเหลือ

ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งนะ

ในที่รับตาคนในห้องนอน
ไม่เคยเลยทำกลางแจ้ง

แต่มาเรียกเงินเรียกทองจากผม
สุดท้ายก็เลยต้องแยกวงกันไป

ความจริงวันนี้ตำรวจเข้าไปค้นสำนักเขาด้วยนะ

ตั้งแต่เมื่อปีหกสี่จริง

ถึงขั้นเอาใบหย่ามาให้ดู

สุดท้ายตกลงคบหากัน
ฉันสามีภรรยา

ส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้

อยู่หลังสำนักของตัวเองเนี่ย

ค่าเช่าหอเนี่ยเดือนละห้าพันบาท

บอกว่าไปจับได้อ่า

ผู้เสียหายนะเนรนแอร์บอกว่า

ตัวของเนรนแอร์เนี่ยอ้างว่าผู้หญิงคนนี้

ค่ะตอนหลังสุดเนี่ยมาบอกเนรนแอร์ว่า

แล้วเรียกเงินสองแสนบาท

จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้อง

เพราะเนรนแอร์เนี่ยรู้ตัวดีว่า

แล้วก็ยังจับได้ว่าหญิงสาวคนนี้

แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์ของตัวเองเนี่ย

ป้องกันไม่ให้หญิงสาวคนนั้นเนี่ย

แล้วผู้หญิงคนนี้จะมาท้องได้ยังไง
เป็นพ่อหนึ่งเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าถ้าคนดีๆเขาจะทำอย่างนี้ได้ไง
ประหนึ่งเพราะไอ้เงินเขาจะเอาเงินเรา

ครูบอกว่าจะเอาเงินอย่างนั้นอย่างนี้

ใช้จ่ายอยู่กับผมเขาหมดร่วมล้านนะ

ประพฤติตัวไม่ดีพูดแค่นี้ดีกว่าฮะอย่าพูด
มันจะไปเป็นเข้าข้อกฎหมายดีกว่า

ถ้าคนดีเหรอเราจะให้ปล่อยไป

พักหลังเขารู้ว่าจุดเราอยากจะมีลูกเขา
พี่ท้องกับใครก็มาก็ไม่รู้นะฮะ

ไปหาหมอไปตรวจดูว่าบอกว่า

ผมก็พูดแย่หมออีกนะบอกว่าผมอยากมีลูกอย่างนั้นทำไงบอกไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้

นี่ พอตอนที่คบกันอยู่พอบอกอยากมีลูกเนี่ยอายุหกสิบแล้วเนี่ยหกสิบกว่าเนี่ย
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกท้องเนรนแอร์เลยบอกเอ้าไปตรวจร่างกายหมอบอกตัวเองเป็นหมัน
แล้วจะมีลูกได้ยังไงก็เลยไม่ให้เงินนะฮะที่มาเรียกเงินสองแสนบาทนะครับ
อันนี้มุมของเนรนแอร์นะ เดี๋ยวต้องฟังฝ่ายหญิงอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าข้อมูลนี้ก็ไม่ตรงกันแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่ทางฝ่ายหญิงสาวเข้าไปแจ้งความเรื่องถูกเนรนแอร์ล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะฮะ
บอกว่าสถานที่เกิดเหตุก็คือในสำนักของเนรนแอร์นี่แหละ นี่นะฮะที่ดอนเมืองเนี่ยนะครับ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยมาที่สำนักของเนรนแอร์ เป็นบ้านพักด้วยและเป็นสำนักด้วย ดอนเมืองนะคุณรัชพร ที่ดินเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าวา ค่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่โตนะฮะ
แล้วก็จะมีที่พักปีกหนึ่งที่เขาทำเป็นสำนักของเขานะครับ
นี่ทีนี้หญิงสาวเขาบอกเหมือนกับ
เขาโดนของใช่ไหมมันแบบมันไม่รู้ตัว
มันคุมสติตัวเองไม่ได้

ทางอินเทอร์เน็ตว่าใครจะช่วยถอนของถอนคุณสัยให้เขาได้บ้าง
ก็ไปเจอจอมขมังเวศเขาก็เลยติดต่อมาแล้วก็มาหาเนรนแอร์
ทีนี้เหมือนยิ่งโดนของเข้าไปอีกเนรนแอร์บอกโอ้โหต้องมาถอนของถอนของ
ถอนไม่จบไม่สิ้นถูกล่วงละเมิดทางเพศไปแบบไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
นี่ตำรวจเลยบอกไหนขอตรวจสอบไอ้สิ่งต่างที่เป็นของขลังที่อยู่ในสำนักหน่อย
นี่ท่านภูมิกับการสอนอดอนเมืองนะฮะนำเจ้าหน้าที่มานะฮะ
ก็เลยขอเอาสีพึ่งทาปาก เอาน้ำมันพรายนะเอาผงมวลสาร ต่างของเนรนแอร์
ในสำนักเนี่ยบอกขอไปตรวจสอบหน่อย อ่าเนรนแอร์ก็ให้ความร่วมมือนะฮะ
ก็เอาให้กับตำรวจไปนะครับ เพื่อไปตรวจสอบว่ามันมีอะไรที่มัน แปลกปลอม ค่ะ
หรือว่าทำให้เขาแบบมึนเบลองงแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าจากนี้ไปเดี๋ยวก็ต้องมีขั้นตอนต่อด้วยนะฮะ
ก็คือต้องเชิญเนรนแอร์เนี่ยเอาไปสอบปากคำนะครับ
เพราะว่ามีคนแจ้งความเอาไว้ ยืนยันว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
ก็ต้องเริ่มต้นจากกระบวนการในการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็สอบปากคำทั้งฝ่าย
คนที่มาแจ้งข้อหากับคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก่อน
แต่ฝั่งเนรนแอร์เขาบอกเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะฟ้องกลับหรือเปล่า

นี่นะ ทีนี้ คนในสำนักของเนรนแอร์เนี่ยนะฮะ
เป็นเสมียนดูแลสำนักเนรนแอร์ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าหญิงสาวที่ออกมาร้องเรียนออกมาแจ้งความออกมาแฉเนรนแอร์เนี่ย
เธอบอกเธอขอแฉกลับบ้างเหมือนกัน

หนูรักอาจารย์หนูตัวคนเดียวหนูไม่มีใคร
หนูอยากให้อาจารย์อยู่กับหนูหนูอยากอยู่ใกล้หนูรักอาจารย์
คือเขาก็ปริ้นต์เป็นเอกสารมาเลยนะฮะ
เป็นเอกสารอ่านี่ปริ้นต์จากไลน์จากแชทไลน์อะ
คือน่าจะแคปเป็นภาพมาแล้วก็เหมือนเอาภาพมาแปะแล้วปริ้นต์ออกมา ครับ
เพื่อจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาตีสนิทกับเนรนแอร์จริง
ตั้งแต่ปีสองห้าหกสี่เพื่อให้เนรนแอร์เนี่ยทำพิธีแก้กรรมให้
จากนั้นก็เข้าหาตลอดจนเมื่อยี่สิบมีนาคมเนี่ย
ฝั่งผู้เสียหายก็ยังส่งข้อความมาหาลูกศิษย์เนรนแอร์คนหนึ่ง
บอกเป็นห่วงคิดถึงพี่หานพี่หานคือชื่อจริงนะ
ในหารักษาจิตชื่อจริงของเนรนแอร์ถามว่าพี่หาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็มาหาที่สำนัก มาที่สำนักเนรนแอร์บ่อย
จนเกิดความใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็ตกลงคบหากับเนรนแอร์
จากนั้นพอคบหา มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเนรนแอร์แล้วเนี่ย
พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปเริ่มจากการขอเงินด้วยข้ออ้างต่าง
ค่าเช่าห้องบ้างค่ากินค่าใช้บ้าง แล้วที่สังเกตมันดูผิดปกติก็คือ
เปลี่ยนชื่อไลน์บ่อยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไลน์บ่อย
บางทีเอารูปเนรนแอร์มาตั้งเป็นโปรไฟล์ตัวเองก็มี
จนสุดท้ายเนี่ยนะก่อนจะเกิดเรื่องเกิดราว
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าท้อง จะขอเงินเนรนแอร์ไปเอาลูกออก
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเอาเรื่องที่ถูกเนรนแอร์กระทำเนี่ย
ไปร้องเรียนตามที่ต่างไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ถ้าไม่อยากให้เอาเรื่องไปฟ้องเอาไปร้องเนี่ย
ต้องให้เงินเขาสองแสนถึงจะไม่เอาเรื่อง
อาจารย์ก็มีการให้มาตลอดเนี่ยพี่เนี่ยหนูไม่มีค่าห้องเลย
ตอนแรกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องโอนค่าห้องให้หนูแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็รู้หน้าที่เขาเขาก็โอนให้
ก็คือเป็นเรียกว่าให้เป็นรายเดือนนั่นแหละ
อันนี้ลายมันคือมันเปลี่ยนหน้ามันเอาอีกลายนึงมาแล้ว
มันมีหลายลายมากงงกับมันมาก
มีเบอร์เป็นสิบเบอร์โทรมา
นี่นะฮะคนในสำนักของเนรนแอร์นะฮะ
แล้วก็ยังมีลูกศิษย์ของเนรนแอร์เขาก็เอาหลักฐานแชทข้อความ
ที่ผู้เสียหายทักมาหาเนี่ยเอามาให้ดูอีกนะครับ
บอกเริ่มจาก ยี่สิบ กันยายน อ่า ยี่สิบ มีนาคม หกห้า
ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูนส่งไปหาลูกศิษย์เนรนแอร์แนะนำตัว
แล้วก็บอกว่าเป็นห่วงคิดถึงพี่หาร ลูกศิษย์ก็ตอบกลับไปว่า
เนรนแอร์เขาสบายดี ยี่สิบสามมีนาคมหกห้า อยู่ก็ออกจากการแชทไป
วงเอาไว้เนี่ยนะฮะแล้วก็มีแชทที่รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงส่งมา
บอกหนูรักอาจารย์หนูตัวคนเดียวไม่มีใคร อยากให้อาจารย์อยู่กับหนูอยากอยู่ใกล้

เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งของคุณเอเขาจะชี้แจงอยู่เหมือนกัน

ล่าสุดเนี่ยทางลูกศิษย์เนรนแอร์บอกสิบแปดมีนาคมหกหก
ผู้หญิงคนนี้ใช้รูปโปรไฟล์ของเนรนแอร์
แล้วส่งข้อความมาหา บอกเงินหนูหมดทำยังไงคะ
โอนเงินให้หนูสองหมื่นนี่
เงินหนูหมดจะเอาอะไรใช้กินเห็นใจหนูด้วย
หนูอยากจะไปเอาลูกในท้องออก
ถึงแล้วหนูขอหกหมื่นก้อนสุดท้าย

นี่เห็นไหมนี่แล้ว
ทำหนูท้องไม่รับผิดชอบ
รับปากกับผู้กองสำนักงานตำแหน่งตำรวจแห่งชาติแล้ว
ว่ารับก็เอาเงินให้หนูไม่ให้มีเรื่อง
หนูขอเงินหนูไม่ไหวเองเหมือนกับพี่
ลูกศิษย์บอกเอาหลังมาบอกขอจบที่สองแสนเนี่ย

มีหลักฐานการโอนเงินแต่ตอนหลังสุดเนี่ยบอกท้องจะขอสองแสน
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องกับทางสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็เป็นข่าวดังขึ้นมาณขณะนี้
แชทเมื่อกี้นี่หลักฐานการโอนจากฝั่งไหนนะคะ
ออกมาให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ดูอะไรพวกนี้
คือถ้าเป็นแชทสลิปโอนเงินเนี่ยแปลว่าฝั่งตรงข้ามที่ไม่ใช่เจ้าของไลน์
เป็นคนโอนมานะเพราะฝั่งนั้นเป็นคนส่งสลิปมา

หงายการ์ดปล่อยแชทไลน์ใช่ไหม ชี้แจงทุกประเด็นเลย

เธอไม่เคยส่งข้อความแบบนี้ไปหาเนรนแอร์เลย

ว่าหมายเลขบัญชีธนาคารที่ปรากฏในแชท

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคบหาบอกรักขอเงินข่มขู่รีดไถเงินข่มขู่จะทำแท้งเนี่ย
เธอบอกไม่มีเด็ดขาด

เพราะรู้อยู่แล้วว่าเนรนแอร์เป็นหมัน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่นอนด้วยกัน
ส่วนที่บอกจะไปร้องมูลนิธิปวีนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องตั้งท้อง
แต่เป็นเรื่องถูกหลอกให้นอนให้มีอะไรกัน
หลอกทำเสน่ห์ถอนของแก้เคล็ดโดยที่เธอไม่สมัครใจ
เนรนแอร์เนี่ยยังเคยกล่าวอ้างกับเธอนะว่า
เคยมีอะไรร่วมหลับนอนกับบุคคลมีชื่อเสียงตั้งหลายคน

คุณเอยอมรับว่ามีความสัมพันธ์จริงแต่เธอไม่ได้ยินยอม
ถามว่ารักเนรนแอร์ไหมรัก
แต่รักในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์เท่านั้น
ไม่เคยคบหาแบบสามีภรรยาจะใช้คำว่าคนรักไม่ได้
ยอมรับว่าเคยไปบ้านเนรนแอร์ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีจริง
ส่วนประเด็นที่เนรนแอร์อ้างบอกว่าเธอไปมีสัมพันธ์กับบุคคลอื่นใช่ไหมว่าอุ้มท้องมาที่บอกเป็นคนขับรถนั่นน่ะ ครับ
ไม่จริง เธอบอกเธอเคยเห็นเนรนแอร์กินยาเกี่ยวกับโรคประสาทด้วย
ตอนแรกที่เนรนแอร์ให้สัมภาษณ์ก็บอกไม่รู้ว่าเขาเป็นประสาทหรือเปล่าหรืออะไรใช่ไหม
บอกไม่น่าใช่เธอหรอกที่มีอาการทางประสาทเนรนแอร์หรือเปล่าเพราะเคยเห็นเนรนแอร์กินยาแบบนั้นอยู่

รื่องรางของขลังอะไรต่างเนี่ยร่วมห้าแสนอะ
ชื่อดังในวงการบันเทิงเนี่ยอ้างชื่อแบบเยอะแยะไปหมด
ซึ่งคนในพื้นที่ก็รู้ดีกันว่าฝ่ายหญิงเขามีสถานะเป็นอะไรกับเนรนแอร์
จนพักหลังเนี่ยยังคาดว่าเนรนแอร์เนี่ย น่าจะรู้ว่าฝ่ายหญิงเขาไปสนิทสนม
สนิทสนมกับคนขับรถของตัวเองเนรนแอร์ก็เลยไล่คนขับรถของตัวเองเนี่ยออกนะฮะ
แต่ฝ่ายหญิงก็ตอนนั้นก็ยังคงอยู่กับเนรนแอร์ยังคงตามต่อแยอยู่อันนี้ชาวบ้านเขาอ้าง
ว่าอย่างนี้นะ ก็คิดว่าเหมือนอาจารย์เขาคงรู้และแค่ระคายอะไรบางอย่างว่า มีความสัมพันธ์กันเหมือนมาหักหลังแกอย่างเงี้ยครับแกก็เริ่มจะแบบ เริ่มจะออกห่างๆอันนี้ก็รู้แล้วว่าอาจารย์แกก็รู้แล้ว ไอ้สองคนนี้มันมันมันทำไม่ดีแล้วแกก็ระวังตัวมาตลอดนะแกก็คุยแกก็มาปรึกษาน้องสาวแกก็มา
มันเริ่มจะแบล็คเมย์เขาจะมาทำพฤติกรรมอย่างนี้
ทั้งที่จริงแล้วก็ไปมาสู่
เวลาอยากได้อะไรอาจารย์แกก็ซื้อให้อะไรทุกอย่างของที่แกอยากได้อะไรอย่างนี้
แต่มาทำอย่างนี้แกก็เลยแบบไม่ชอบพฤติกรรมอย่างนี้ครับ
เพราะปกติแล้วผมก็เห็นไปมาสู้เดินไปเดินมาหลายเดือน
ผมก็ยังมองอีกมุมนึงว่าแล้วอย่างนี้จะเป็นการมาทำพิธีอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ครับผมว่าแบบอยู่กันแบบเหมือนแบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วอย่างนี้ผม
พฤติกรรมส่วนนั้นก็ ทำให้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นการแบล็กเมย์กันมากกว่าครับ
แต่อยู่คนละห้องกันแต่เจ้าของที่พักบอกว่าทั้งคู่เนี่ย
เพิ่งย้ายออกไปเมื่อสองเดือนก่อนนะครับ
ฝ่ายหญิงออกก่อนจากนั้นอีกเดือนหนึ่งฝ่ายชายก็ย้ายออกตาม
เขาเป็นเด็กของผมครับ เป็นเมียก็ว่าได้นะฮะ
ตอนแรกก็มารักษาผมหายแล้วนะฮะ
หายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ความไปมาหาสู่กัน
ความสนิทกันก็เกิดความรักกันนะครับ
เขาทำไปเพื่อแบบนี้เพื่ออะไรครับ
เห็นว่ามีการ มีความสัมพันธ์เรื่องเงินทองด้วย
ครับแน่นอนครับมีหลักฐานหมดนะครับนะฮะ
เหมือนเราเป็นธนาคารมาก็จ่ายบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะ
ดูแลเขาอย่าเป็นแก่อย่างดีฮะเช่าบ้านเช่าห้องให้อยู่เรียบร้อย
เก็บเริ่มล้านนะครับผม
แล้วเหตุผลอะไรที่เขาถึงไปแจ้งความอะครับ
เขาจะเอาเงินผมอีกสองแสนหลังล่าสุดเนี่ยนะฮะ

เห็นบอกว่าถูกไล่ออกไปแต่ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน
ไม่เจอ ลองให้เพื่อนบ้านติดต่อให้อะติดต่อได้ด้วยนะคะ ครับ
แต่เขาบอกเขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เพราะว่าคุณเอ๋เขาไปแจ้งความเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเอาไว้
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ
นายเดชาบอกว่าในส่วนของข้อกฎหมายเนี่ยนะ
ทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายไปแจ้งความในความผิดเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศ
ซ้ายมือนั่นคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะที่ทางหญิงสาวผู้เสียหายมาร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
นายเดชาก็วิเคราะห์ทางคดีนะครับบอกว่าเบื้องต้นทั้งสองฝ่าย
ณขณะนี้ถือว่า ออกมายอมรับกันแล้วว่า มีความสัมพันธ์กันจริง
เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ประเด็นนี้ละ
เรื่องที่ว่ามีความสัมพันธ์ทางชู้สาวกันหรือไม่อย่างไรนะฮะลึกซึ้งกันขนาดไหน
แต่ถ้าผู้เสียหายไปแจ้งความเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ผู้เสียหายก็คือฝ่ายหญิงต้องยืนยันให้ได้ว่าไม่ได้เป็นการสมยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเนรนแอร์
จึงจะสามารถดำเนินคดีกับเนรนแอร์ได้ แต่หากเป็นการ สมยอมนะฮะแล้วมาแจ้งความ
ฝ่ายหญิงเองก็อาจจะมีความผิดเข้าข่ายแจ้งความเท็จด้วยเหมือนกัน
ส่วนเรื่องที่เนรนแอร์ไปเอาแชทต่างๆแล้วเอามาเปิดเผยว่านี่เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นแบบนี้
อ้างว่าถูกกันโชคทรัพย์ถูกเรียกเงิน เนรนแอร์ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่านี่เป็นแชทจริงหรือไม่ นะ
ถ้าเป็นแชทจริงฝ่ายหญิงก็เข้าข่ายกันโชคทรัพย์อยู่เหมือนกัน แต่ฝ่ายหญิงเขายืนยันว่าแชทเนี่ยเขาถูกตัดต่อ ผมว่าห้าสิบห้าสิบนะ คือคืออย่างนี้ไอ้เรื่องที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจบแล้วเขายอมรับทั้งสองฝ่าย เหลืออย่างเดียวว่าไม่สมัครใจ ดังนั้นก็เนแนก็มีหน้าที่บอกว่าเขาสมัครใจยังไง นะครับอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเหมือนชี้
ช่องไงนะครับก็คือเขาต้องพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้ยอมเพราะอะไร นะครับไอ้ส่วนที่ว่ามีแชทไปเรียกเงินตบทรัพย์
สมมุตินะสองแสนเป็นเรื่องจริงก็ไปแจ้งความจับไว้นี่
เพราะจะไปเรียกไปบอกว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะแฉอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นการโชคไป

ผมว่าเรื่องพวกนี้นะมันมันแล้วแต่นะครับว่าจะคุยกันยังไง
ก็ลองดูดิครับถ้าเกิดเขาเคยรักกันสมมุตินะ
ก็ไปคุยกันปิดห้องคุยเดี๋ยวก็จบ จับ

คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
ฝ่ายหญิงเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือทางคดีเนี่ย
บอกว่ากรณีนี้มันก็ต้องไปพิสูจน์กันตามขั้นตอนต่างนะครับ
เพราะว่า มันก็มีหลายเคสหลายกรณีที่จะเป็นลักษณะเหมือนกับ
บางทีคนที่เขาถูกกระทำเขาก็โอ้โหอยู่ในพวังมานานพอสมควร
กว่าที่จะมีสติแล้วก็หลุดพ้นขึ้นมาได้
แล้วก็มาแจ้งความกันดำเนินคดีกันมันก็ต้องไปพิสูจน์ทราบตรงนั้นให้ได้นะฮะ
เรื่องราวตรงนี้นะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะ